ขโมยช้างตัวเป็นเป็นคือจูงไปเลยอะค่ะ
สุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าจะเอาช้างไปขาย

เพราะว่าช้างเชือกนึงก็ราคาเป็นล้าน

คือตำรวจสพสตึกไปตรวจสอบ
ในแบงค์ค่ะนายไพรวันอายุสามสิบปี นั่งอยู่หน้าบ้านพร้อมกับเจ้ามาริโอ ช้างเพศผู้อายุสิบสามปี ครับ อ๋อนี่คือมาริโอนะ
คือไปจูงมาริโอมา มา ล่ามเอาไว้ ที่บ้านไม่เอา เพราะตัวเอง ให้อยู่คนเดียว
แล้วอ้างว่าเป็นมรดกของครอบครัว
จะเอาไปขายเอาเงินมาแบ่งกันสามคนพี่น้อง
ก็จะได้มีเงินเลี้ยงน้องนี่ มีเขาบอกว่า
ตำรวจบอกไม่เชื่อ ไม่อยากจะเชื่อในแบงค์เลยอะ

ใช่ค่ะเพราะตำรวจบอกว่าแบงค์มันมีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยนะ
ไปขโมยช้างมาจากพี่ชายค่ะนายขวัญชัยอายุสามสิบสี่
ตำรวจถามไปถามมาแบงค์บอกว่าจะเอาไปขายซื้อยาบ้าเสพ
ตอนแรกจะไปขอมาดีเพราะมันเป็นของคนในครอบครัวไง
แต่เขาไม่ยอมให้ เลยขโมยช้าง

ไปซื้อยาบ้าเนี่ยเหรอ ค่ะ
แล้วพี่จะเอาช้างไปไหนนี่ ไม่ได้เอาไปไหนครับมันลามเงี้ยเดียวกับแบ่งกันเลยครับแล้วบอกว่ามันเนี่ยจบเลย

เห็นเห็นว่าก่อนหน้านี้คือพี่ได้ไปตัวหนึ่งแล้วใช่ไหม
ผมหาต่างหากเงินตัวโตมาเลย

กับผมก็มากับเมียก็

อันนี้ ตัวนี้ขายหน้าซื้อครับ
ไปขายเพื่อเสพยาเนี่ยใช่ไหม
ถ้าผมขายสร้างสิบยาแล้วผมขายเงี้ยดีกว่า
แล้วยืนยันจะให้เจ้าที่ตำรวจตรวจปัสสาวะไหมครับ
ครับผมสูบครับสูบเยี่ยวม่วงเลยครับ
ทีนี้เจ้าของช้างตัวจริงนะคะนายขวัญชัย
ซึ่งก็เป็นพี่ชายของในแบงค์ผู้ก่อเหตุ
ก็นำตัวช้างที่ระบุชื่อของตัวเองมาแสดงค่ะ
แล้วก็บอกว่าแม่ซื้อช้างให้แม่ซื้อช้างให้นายขวัญชัย
กับนายไพรวันคนละเชือก แต่น้องชายเอาไปเลี้ยง อ่า
กับภรรยาเก่าที่ต่างจังหวัด ครับ
พอเลิกกันนายไพรวันน้องชายก็ยกช้างให้ภรรยาเก่า
ทำให้น้องชายไม่มีช้างหันมาเสพยาบ้าจนติดงอนแงม
ขอเงินพ่อแม่ซื้อยาบ้าเป็นประจำวันไหนขอไม่ได้ทำลายข้าวของ
สุดท้ายมาขอช้าง แต่คนในครอบครัวก็ไม่ให้
เพราะแม่บอกว่าก็ให้ช้างไปแล้วเชือกนึงไง
สุดท้ายเอามีดบุกไปขโมยช้างมาเลยนะคะ
นี่ค่ะคือนายขวัญชัยบอกตอนนั้นผมไม่อยู่บ้านพอดี

แล้วทำไมเอาช้างเขาไปไหน
เขาซื้อให้มันตัวหนึ่งครับ ซื้อให้มันก่อนแล้ว

ก่อนก่อนตัวนี้อีก แล้วผมไปอยู่กับมันแล้วก็
มันไล่ผมหนีแม่เขาเลยซื้อตัวนี้ให้ผม
แล้วเขาไปกู้ตังค์ครับ ไปกู้ตังค์มาแล้วก็ผมเป็นคนหาตังค์ใช้หนี้เขา
แล้วรู้ไหมว่าน้องชายมีประวัติยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
รู้ครับ เพราะมันผ่านแม่ทุกวันครับ ผ่าน

หาเรื่องแม่ขู่เอาตังค์ทุกวันครับ คือ

เอาไปเสพยาบ้า แล้วคาดว่าช้างนี่คือว่าจะเอาไปขายใช่ไหม
แล้วแต่ไม่รู้กับเขาเหมือนกันนะอย่าไปขายเอาไปเลี้ยงกับเมียแล้วมั้ง

ตอนที่มาเอาช้างเข้าไปนะฮะช้างพี่ชาย
ไปด้วย ง่าย เขาก็เลยเดินนี่
จูงไปวิ่งไปเขาก็เขาก็ไปเลยนี่ฮะ สุดท้ายตำรวจเนี่ยตามไป

คือฟังแล้วแล้วน่าห่วงเหลือเกินนะครับ
เพราะว่าตัวของคนก่อเหตุเนี่ย
นายไพรวันเนี่ยเมื่อสักครู่บอกถ้าขายบ้านได้มาเสพยา
ซื้อยาบ้ามาเสพผมก็ขายบ้านนะ ว่ามีอะไรจะขายหมด
แม่นะฮะชื่อแม่สมควรนะครับบอกว่าซื้อช้างมาสองเชือกเชือกละเก้าแสน
ก็ให้ลูกชายสองคนเนี่ยนะให้แบงค์เชือกนึง
ให้ขวัญชัยกับน้องสาวอีกเชือกนึงนะครับ
แต่ตัวของแบงค์เนี่ยเขารักษาช้างเอาไว้ไม่ได้
แล้วจะมาเอาช้างพี่ชายสาเหตุก็คือจะเอาไปขายจะเอาเงินมาซื้อยาบ้า
เขาถือแต่มีดแต่ปืนไม่ก็กลัว เป็นเหมือนจะเป็นโรคหัวใจด้วยเลย ดีนอะไรไม่ได้วิ่งเลยเลย ช้างตัวนี้ซื้อให้ลูกชายจ้ะ แล้วคนนั้นคนนั้นเลยเขาบอกว่า
ซื้อมาเลยซื้อมาเลยเขาบอกพี่เขาซื้อมาเขามีก่อนเขาก็เลยบอกให้ซื้อ เออนั่นแหละ ซื้อแล้วก็เลยเอาเป็นชื่อแม่ก่อน พอหลังจากซื้อแล้ว
แล้วก็ตอนนั้นโอนยังไม่ได้เขายังเด็กอยู่ก็เลยไม่อยากโอนให้
อืม นี่น้องสาวเนี่ยเนาะ
นี่แหละนะเขาถึงบอกพ่อแม่เนี่ยอุตส่าห์ทำมาหากินหาสมบัติเอาไว้ให้นะ

ก็แบงค์ก็รักษาไว้ไม่ได้เองอะ
ล่าสุดทางสพสตึกนะครับบอกว่าก็จะให้เจ้าของช้างลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
เนื่องจากเป็นพี่น้องกันคนในครอบครัวเดี๋ยวให้มาเจรจากันอีกทีว่าจะเอายังไง
เรื่องของขดงคดีจะแจ้งความไหม
หรือว่าจะตกลงแล้วก็ทำข้อตกลงอะไรยังไงกันได้

โอ้ไม่น่าเชื่อ